ทั้งมีดมีทั้งปืนปากกามีทั้งระเบิดมีทั้งเหล็กแป๊บ
วัยรุ่นสองกลุ่มมาค่ะอันนี้คือกลางเมืองกรุงเก่าอายุทยาเลยนะ
และสองกลุ่มใหญ่ด้วย ใช่มาตีกันกลางชุมชนน่ะ
ชาวบ้านเขาเห็นนะเขาต้องพยายามห้ามหยุดหยุดตำรวจมา
ไม่นึกถึงพ่อแม่หรือไงต้องตะโกนอย่างนี้ดูซิว่าเขาหยุดไหมค่ะ

โอ้โหคุณบุ๊คคุณขวัญคุณผู้ชมดูสิคือตำรวจถือปืนแล้วนะ
แล้วแบบบอกให้หยุดนั่งลงแล้วอะ
นั่นเนี่ยอาวุธอะไรบ้างคุณคงไปคว้าอะไรมาได้ก็เอามาเป็นเนี่ย

ดูสิคือพอจับได้แล้วเนี่ย
แล้วก็จะไล่ทำร้ายกันกลางชุมชนแบบนี้ค่ะ

ใช่ไงแล้วดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่เห็นเป็นควันนั้นระเบิดทั้งนั้นเลยนะคุณผู้ชม
ชาวบ้านเขาก็มีถ่ายคลิปเอาไว้
แล้วก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพได้

ต้องวิ่งหลบเพราะว่ากลัวไงว่าจะโดนลูกหลง

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะขนาดตะโกนแล้วนะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนซอยวัดแม่นางปลื้ม

ก็ไปจับกลุ่มเยาวชนจับได้นะ
อายุแบบสิบสี่ สิบห้า สิบหกแบบนี้

กลุ่มนั้นกลุ่มใหญ่กว่านี้นะน่าจะมีเป็นสิบ สิบคน

แบ่งเป็นวัยรุ่นวัดแม่น้ำปลื้มสามคน
วัยรุ่นวัดสว่างอารมณ์คนนึง

ปืนปากกาหนึ่งกระบอก

อันนี้พวกที่ทำให้ถึงตายได้นะ ใช่
อย่างอื่นไม่ต้องยึดมาไอ้ที่ตักผงไม่กวาดเลยไม่ได้เอามา

เพราะมันระเบิดไปหมดแล้วไงหลายลูกด้วย
ส่วนจุดที่เกิดเหตุไปดูซิมันมีร่องรอยความเสียหายจากระเบิด
ข้าวของชาวบ้านเขาก็ได้รับความเสียหาย
ชาวบ้านบอกว่าโอ้ไอ้พวกนี้ไม่สนใจหรอกว่าใครจะโดนลูกหลงบ้าง
อยู่ดีก็มาปลาระเบิดใส่กันตุ้มตั้มตุ้มตั้มแบบนี้
ร้านค้าที่เขาตั้งถังก๊าซหุงต้มไว้อะ
กลัวเกิดระเบิดมันมาโดนถังก๊าซ
นี่เดี๋ยวไฟมันจะไหม้กันทั้งชุมชนเลยนะ
แล้วคนอื่นเขาก็จะเดือดร้อนด้วย
ห้ามห้ามเด็กๆแล้วเพราะมันเด็กแถวบ้านใช่ไหมเราก็ตะโกนเรียกเฮ้ยหยุดหยุดอะไรเงี้ยบ่อยพี่ปลาระเบิดมันเดี๋ยวก็ปลาแต่ช่วงนี้
มันก็รู้สึกว่าจะหายพักหนึ่งมันก็เริ่มกลับมาอย่างนี้เนี่ย โอ้โหเนี่ยมีเรื่องทะเลาะ

ทีนี้ตำรวจแจ้งผู้ปกครอง
ต้องประสานสหวิชาชีพให้มาร่วมสอบสวน
แล้วก็แจ้งข้อหาผู้ถูกจับกลุ่มทั้งหมดด้วยนะคะ
ซึ่งเหตุการณ์แบบนี้เราย้ำเตือนตั้งหลายรอบแล้วนะ

พ่อแม่ก็ต้องมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบด้วย
แล้วนี่มีพวกแบบอาวุธมีวัตถุระเบิดแบบนี้ค่ะ
ถ้าถึงแก่ชีวิตนะมันไม่คุ้มนะ

กำลังตามตัวมามาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ

ซวยโดนลูกหลงไปด้วยอีก นะ ใช่